แม้ว่ารัฐบาลจะพยายามแก้ปัญหาประเทศหลายๆเรื่องนะคะ แต่ก็ดูเหมือนทุกอย่าง
ยังคงวนเวียนไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ถ้าเปรียบแล้วก็เหมือนกับการพายเรือวนอยู่ในอ่าง
เหมือนกับที่คุณธีรยุทธ์บุญมีนั้นได้วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็วิเคราะห์ถึงอนาคตของคสช.
วันนี้ค่ะสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองสัปดาห์นี้ จะมาวิเคราะห์ถึงจุดเสี่ยงที่อาจจะทำให้เรือแปะนี้ต้องเกยตื้นนะคะ

ไม่ไปไหนเลยนะคะ โดยเฉพาะ กรณีของธรรมกายยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยกันยังไงค่ะพี่โมดค่ะครับ

ซึ่ง เราก็รู้ๆกันอยู่ทั้งว่าการเมืองเศรษฐกิจสังคมอะไรเนี่ยนะผ่านมาเนี่ยผ่านของรัฐบาลมาสองปีเกิน กว่า จะเกือบจะสามแล้วอะไร แล้วเนี่ยนะครับ ใช้อำนาจตามม สิบสี่ก็เรียก ว่า โหเยอะแยะไปหมดเนี่ย ตอนนี้มันมาสะดุดนะครับมาเกือบจะสามแล้วค่ะค่ะ สาม ร้อยกว่าเรื่องแล้ว ค่ะ สะดุดเนี่ย ที่ธรรมกายเนี่ยนะครับ
สิบสี่ก็แล้วยังไม่สามารถจัดการอะไรได้จนเดี๋ยวนี้เนี่ยคนก็มองกันว่า สิ่งที่รัฐบาล ทำอยู่เวลาเนี้ยเนี่ย
ผลที่จะออกมาเนี่ย คุณจะจับธรรมชโยได้ไหม
จะเกิดผล วิกฤตศรัทธาทางศาสนา แบบน้ำพึ่งหยดเดียวขึ้นหรือเปล่า
แล้วที่นายกเองก็ประกาศมาว่า จะจัดระเบียบ ธรรมกาย
เรียกว่าจะทำได้ป่ะใช้มสี่สิบสี่แล้วก็ยังสะดุดอยู่เรียกว่า สะดุดจนนายกเองออกมาขำๆนะครับ
ใช้บแปดสิบแปดก็ได้อะไรก็ได้ให้หนักขึ้นเนี่ยนะครับ
คือคนที่มีอำนาจเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยก็สามารถ ทำเรื่องนี้ได้นะครับ
ออกมาจะพูดมารูปแบบไหนก็ได้นะครับ
ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยก็รัฐบาลเนี่ย ก็ต้องยอมรับกันมาตั้งแต่เริ่ม ปฏิวัติรัฐประหารมา
จนถึงวันนี้นะฮะ มหาเศรษฐกิจก็ยังเลื้อรังอยู่ ยังไม่กระเตื้องที่จะให้ดูว่า ประชาชนเนี่ยจะได้รับอะไรที่ดีขึ้น
สำหรับความเป็นอยู่วิถีชีวิตรายได้รายจ่ายอะไรต่างๆเนี่ย
นะครับ อันนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าปัญหา ของรัฐบาลเนี่ยในเรื่องเศรษฐกิจที่ยัง อยู่ในภาวะที่ ใช้อำนาจพิเศษอยู่เนี่ยนะครับ

ยังแก้ได้ไม่ทะลุปูโป่งนะครับก็ยังติดปัญหาอยู่
แล้วก็มา ปัญหาทางการเมือง
ปัญหาทางการเมืองในวันนี้เนี่ยนะครับ

อะไรอะปลองดองนะฮะ ยุทธศาสตร์ปฏิรูปเนี่ยนะครับเรียกมาประชุมกันแล้วอะไรกันแล้วค่ะเริ่มต้น

จนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ที่ว่าเนี่ยนะฮะมันจะออกมาเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงมันจะตกลงกันได้ไหม นะฮะ ค่ะ
ถ้าจะเลือกตั้งแล้วมันจะ หวาน ชื่นใจกันได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ซึ่งนายกเองเนี่ยก็ออกมาพูดเรื่องนี้นะ แต่แปลความหมายเป็นว่าปยปของเขาคือถ้ามีปัญหาประยุทธ์ก็อยู่ต่อไป
พอประยุทธ์อยู่ต่อไปเนี่ยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ตามมาเลย เอ๊ะตกลงเนี่ยมันจะพายเรือในอ่างนะฮะพายเรือ วนไป วนมาเนี่ยนะศรียุทธบุญมีเนี่ยเขาบอกพาย อาจารย์ธีรยุทธ์บอกอืม
นะครับ ถ้าหากว่าลืมความปรารถนาดั้งเดิม ที่จะนำพา ประเทศเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่วางไว้คือ การปฏิรูปประเทศทั้งระบบ

การสถาปนาประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
มีการเลือกตั้ง ที่บริสุทธิ์เที่ยงธรรม
ไม่มีการซื้อเสียงไม่มีการ ทำนอกระบบ
นั่นคือเป้าหมายที่วางไว้ตั้งแต่แรก

แต่ยังมองไม่เห็นว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่า
เพราะว่าปากก็จะพูดปฏิรูป

แต่ว่าสิ่งที่จะพอจะทำได้ก็ไม่ทำ
ปฏิรูปหลายเรื่องปฏิรูประบบราชการ
ปฏิรูปตำรวจ ปฏิรูปโครงสร้างของสังคม
หลายๆอย่างที่ ที่ยังเหลื่อมล้ำกันอยู่เนี่ยนะครับ
คือรัฐบาลทำงานมีผลงานจริง
แต่ว่าทำเป็นจุดแก้เรื่องนั้นแก้เรื่องนี้
แก้ไปแก้มาพอหยุด มันก็กลับมานะครับ
หลายเรื่องใหญ่ยกตัวอย่างเรื่องรถตู้

แต่พอหยุดปุ๊บก็กลับมา

เป็นการใช้อำนาจในการเข้าไปแก้ไขปัญหานะครับ
ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันมีหลายอย่าง
จุดสำคัญที่สุดผมว่าอยู่ที่การ สื่อสารทำความเข้าใจกับประชาชน
เรื่องใช้มสิบสี่กับวัดพระธรรมกายเนี่ย
ไม่ใช่การใช้ม สี่สิบสี่ หรืออำนาจ สิทธิ์ขาดไปจัดการล้มล้างทำลายวัดนั้น
แต่เป็นการใช้ม สี่สิบสี่ เพื่อคุ้มครองเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปจับคนร้าย ค่ะ
ใช้คำว่าคนร้ายหรือผู้ต้องหาหรือผู้กระทำ
ทำไมจับไม่ได้สักทีนะครับ
ก็ต้องคิดว่าเจ้าหน้าที่นี่ปฏิบัติการนั้นก็
ถ้าชาวบ้านเขาพูดว่าชักเข้าชักออก

แล้วทำไม เมื่อมีอำนาจม สี่สิบสี่หนุนหลังแล้ว

ก็คงไม่มีใครปะทะด้วยหรอกถ้าหากว่า
ทำด้วยความนุ่มนวลนะครับ

เหมือนกับที่เขาเรียกว่ากระชับพื้นที่

ซึ่งคณะนี้ก็มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว
ในการกระชับพื้นที่นะครับ
เข้าไปยึดครองพื้นที่ให้ได้ทุกขุมขน

มั่นใจแล้วว่าธรรมชโยไม่อยู่ที่นี่

แต่ตอนนี้อยู่หรือไม่อยู่ก็ไม่รู้

ทั้งฝ่าย ธรรมกายเอง
ทำไมไม่ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการ
นำผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย

ทีนี้มาถึงเรื่องราวของ

รัฐบาลปฏิวัติรัฐบาลอำนาจพิเศษรัฐบาลเลือกตั้ง
ถ้าอยู่มาสามปีแล้วเนี่ยเหนื่อยทุกราย

เพราะว่าทำดีเสมอตัว
แต่ถ้าทำชั่วเมื่อไหร่เจ็บตัวเมื่อนั้นเพราะคนเริ่มเริ่มเบื่อ
ไอ้ที่เคยกลัวก็แค่เกรงนะครับ
ไอ้ที่เคยชอบก็จะเปลี่ยนเป็นชังก็มี
แต่ถ้าบอกด้วยความเป็นธรรมแล้วเนี่ยนะครับ
เขาก็ได้ทำอะไรต่ออะไรที่พยายามจะเดินหน้าไป
แต่ถ้าเดินหน้าไปแล้วเนี่ยนะมันมีอุปสรรคขวากหนาม

ก็รู้ตัวแล้วก็อย่าทำอะไรที่มันเป็นการซ้ำเติม
ก็ช่วยกันไปสู่เป้าหมายปลายทาง
แต่มีข้อสังเกตอยู่นิดนึงว่า

เมื่อไปถึงแล้วเนี่ยมันดีจริงหรือ
ปัญหาจะเกิดขึ้นซ้ำซ้อนหรือไม่
คนเราเนี่ยถ้าพูดกันตรงไปตรงมาแล้วเนี่ย
ระบบประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่ดี

อยู่นานๆคนเริ่มเบื่อ
ก็เป็น ธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้ว นะครับ
ผัวเมียอยู่กันนานๆก็ยังเบื่อเลย
ครับ ผมมองความเสี่ยง ของคณะอำนาจพิเศษเนี่ยนะฮะ
ที่ว่าอยู่มานานแล้วก็มีการพูดกันว่ามันเริ่มวน
กลัวว่าจะไปเกยตื้นยังไงเนี่ย
ดูแล้วก็มีความเป็นไปได้มากขึ้น กว่าตอนที่เข้ามาแรกๆนะครับ
ผมไม่ได้มองเฉพาะรัฐบาล ผมมองถึงต้นขั้วอำนาจ
คือรัฐาธิปัตย์คอสชเนี่ยนะครับ
ประกอบด้วยแม่น้ำห้าสาย ก็เหมือนกับว่ามีกลุ่มฝีพายอยู่ในเรือแปะเนี่ย
กลุ่มนะครับไม่ทราบว่าพายไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า
แต่สำหรับคนนำคือพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ก็เรตติ้ง ก็ยัง ยันยันอยู่แม้จะเริ่มลดลงลงบ้างนะฮะ
ความเสี่ยงมันอยู่ตรงที่ว่า เวลาผ่านไประยะหนึ่ง พอสมควรแล้ว
เกือบสามปีแล้วพฤษภานี้ก็จะสามปีนะครับ
ได้ประกาศเดินหน้าประเทศไว้จะคืนความสุขให้กับประชาชนแบบไหนอย่างไร
ตอนที่ขึ้นมาแรกๆเนี่ยนะฮะวันนี้ คำตอบมันทยอยออกมาว่ามัน ได้น้อยมาก
มันไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องการปฏิรูป นะครับ อืม ค่ะ
คอสชเองในเรือแป๊ะเองถ้าเป็นต้นแบบให้เห็นให้สังคมเชื่อถือ
ให้สังคมเชื่อมั่นว่า มันโกงกันน้อยลง นะครับ
หรือไม่ก็ แทบจะไม่โกงกัน
ถ้าแบบนี้เนี่ย ความเป็นหัวขบวน นำการปฏิรูปเนี่ย มันก็จะไม่เสี่ยง
แต่ถ้าเผื่อเป็นอย่างอยู่ทุกวันนี้ก็รู้ๆกันอยู่
ไว้ใจแค่นายกประยุทธ์แต่ท่านทำงานคนเดียวไม่ได้หรอก
ก็ไม่อยากจะเอ่ยถึงนะมันซ้ำซาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการบังคับใช้กฎหมาย
พูดก็ซ้ำอีกตำรวจนะครับ
ก็ไม่ได้มีทำให้รู้สึกว่า
มีประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายมากขึ้น
มองตำรวจอย่างเดียวก็ไม่ได้
ก็ต้องมองถึงการเคารพกฎหมายของประชาชนด้วย
ความปลองดองความปลองดองเนี่ยเป็นเป้าหมายสำคัญว่า
มันจะเดินหน้าประเทศได้แต่ทุกวันนี้
ก็ยังมีความเสี่ยงสูงอยู่
ไม่รู้ว่าจิตใจปรองดองกันหรือเปล่า

กำลังเดินสายต่างจังหวัดกันเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยนะ
ก็ต้องรอฟังต่อไปนะ
คือการเบื่อเนี่ยมีแน่แต่ว่ามันสมควรเบื่อหรือไม่
ตรงนี้ น่าจะส่องกระจกกันดูนะครับไม่เหลือ
นายกรัฐบาลเองก็บอกว่าเขา

สื่อเองเนี่ยก็ควรที่จะต้องมาช่วยมือร่วมมือกันนะ

ถ้าไม่ร่วมก็ขึ้นมาก็จบไปแล้ว
นี่ไม่ใช่บางทีนายกเนี่ย
มีความรู้สึกว่าเรื่องอารมณ์เนี่ย
ที่มันที่เขารู้สึกว่า
มีอคติ ในใจ ฉะนั้นพออะไรก็สื่อสื่อสื่อแรกๆก็เล่นได้
แต่นานมันไม่ใช่ละ ไอ้ สื่อที่เขาอยากจะให้บ้านเมืองดี
เขาก็ต้องติติงบ้างอะไรบ้าง แต่รู้สึกว่ากลายเป็นศัตรูของนายกไปหมดแล้ว
อันนี้มัน มันไม่ดีเลยอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำ ทำให้การขับเคลื่อนเนี่ยมัน
มันไม่ได้ไปในกระบวนเดียวกัน แม้กระทั่ง ไอ้แม่น้ำห้าสายของเขา
เขาก็ยังไอ้นั่นไม่ได้เลย หรือมีพอมีปัญหาก็ไม่กล้าจัดการ
ฉะนั้นคุณจะไปเรียกร้องชาวบ้านหรืออะไรทั้งหลาย
ให้ทำตามที่เขาทำให้เขาสั่งหรือเขาพูดมันก็คงไม่ได้
ประเด็นสำคัญนี่ก็คือว่าเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
มันก็ทำให้ไม่เกิดความศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็การจัดลำดับการแก้ปัญหาของประเทศ
ก็ ขนาดใช้มสี่สิบสี่มันยังเลิกยาล่ะ
ฉะนั้น ถ้าเขา อะไรจัดลำดับงานให้ดีนะอย่างหนึ่งเรื่องการปฏิรูปตำรวจนะ
คนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาเรียกร้องทำไมคุณไม่ทำ
ไปบอกว่าให้รัฐบาลหน้าทำ อืม

คุณไม่เคยเริ่มกระบวนการที่จะ
ให้การบังคับใช้กฎหมายมีประสิทธิภาพ
ถ้าคุณเริ่มปฏิรูปนะสมมุติว่าปฏิรูปตำรวจเนี่ย
แล้วก็เข้มงวดใช้ให้มันศักดิ์สิทธิ์
มันก็จะไม่ว่าไม่ว่าตำรวจข้าราชการหรือชาวบ้าน
ก็จะเกิดความรู้สึกว่า เออว่าคสชมันเอาจริงเว้ย
ก็เรากำลังพูดถึงสิ่งที่มันกำลังทำให้สะดุดไม่ใช่เลย

ถือว่ามีอำนาจคุมอำนาจอยู่ยึดอำนาจอยู่

เราก็พยายามจะบอกนะครับ
ความศรัทธาที่คุณเจี๊ยบถามเมื่อกี้นี้

เหนือกว่าอำนาจใดทั้งสิ้นนะครับ
ถ้าเผื่อมันถดถอยลงนะครับ

หมู่คณะ เรือแป๊ะเนี่ย
วันนี้เนี่ยเราก็รู้กันอยู่
ว่าถูกมองไม่ไว้วางใจมากขึ้นทุกวัน
แล้วก็ ในความที่ จะทำโน่นทำนี่เนี่ย

ทำไม สร้างพิธีกรรม แตกแขนงออกไป เยอะแยะอยู่เรื่อย
จะตีกันเชียง ใช้อำนาจ แล้วก็ปากมันแผลบๆกันไปเรื่อย
ผมว่าถ้าคนส่วนใหญ่เนี่ยหิวโหยนะครับ อันตราย
โปรดติดตามตอนต่อไป